ไปดูนาทีรวบจับเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตราชเทวีหน่อยนะคะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเขาสืบทราบมาว่าเจ้าหน้าที่คนนี้
มีการเรียกรับสินบนจากบริษัทเอกชน
เพื่อที่จะเลี่ยงการจ่ายภาษีที่ดินสี่สิบล้านบาทค่ะ

ซ้อนแผนกันจับกลุ่มนายประมวล
นะคะเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตราชเทวี
ที่ลานจอดรถโรงแรมย่านราชเทวีนี่แหละค่ะ
พร้อมกับของกลางเป็นเงินสดสามล้านสองแสนบาท

เนื่องมาจากว่าผู้ประกอบการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์รายหนึ่ง
เขาไปร้องเรียนกับตำรวจว่ามีเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตราชเทวี
ใช้อำนาจตำแหน่งหน้าที่เรียกรับสินบนจากผู้เสียหาย
โดยที่ผู้เสียหายเขาต้องเสียภาษีโรงเรือนและภาษีที่ดินประมาณสี่สิบล้านบาท
ก็เสนอเงินสินบนบอกว่าให้เอาเงินมาให้เขาสามล้านสองแสนบาท
แลกกับการเลี่ยงภาษีสี่สิบล้านเขาจะปกปิดไว้ให้เขาบอกแบบนี้เลย
คือทีแรกเนี่ยเขาเรียกสามล้านบอกเขาจะไม่ส่งเรื่องนี้เข้าสู่ระบบภาษี
ไปมาเนี่ยเรียกเป็นสามล้านห้า ค่ะ บอกว่าโอ้ต้องไปแบ่งกรรมการคนอื่นด้วย หลายอย่าง
คนอื่นด้วยสุดท้ายก็เลยต่อรองเหลือสามล้านสองไง นี่ค่ะ
แต่ว่าคนที่เขาจะจ่ายเงินให้เขาเขาก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่
ใช่พอต่อลองได้ราคาเสร็จปุ๊บแจ้งเจ้าหน้าที่เลยนะคะ
คือนัดหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตราชเทวีคนนี้มารับมอบเงินที่โรงแรม
แล้วก็มีการซ้อนแผนกันเข้าจับตัวคาหนังคาเขาแบบนี้เลย
ทางผู้ก่อเหตุเขาปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาค่ะ โดยบอกว่าสิ่งของที่รับมาจากผู้เสียหายเนี่ยเขาไม่รู้เลยจริงๆว่ามันคือเงินนะคิดว่าเป็นแค่เอกสาร ใช่ไม่ได้คิดเลยว่าเป็นเงินสามล้านสองแสนอะไรนั่นน่ะไม่รู้ อืม นึกว่ามารับเอกสาร
แต่ก็ยอมรับว่ามีการรับสิ่งของจากผู้เสียหายจริง
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ดำเนินคดีความผิด
ฐานเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สินโดยมิชอบ
แล้วก็ส่งเรื่องให้คณะกรรมการปปชพิจารณาตามกฎหมายนะคะ
เรื่องนี้คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพก็บอกค่ะว่า
ก่อนหน้านี้ก็ได้รับการประสานร้องเรียนมาเหมือนกัน
ว่ามีการเรียกรับเงินจากเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตราชเทวี
ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็ประสานเจ้าหน้าที่ให้สืบสวนในเรื่องนี้
เบื้องต้นจะให้ประหลัดกรทมตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง
แล้วก็โยกย้ายข้าราชการคนนี้มาที่สำนักปลัดกรุงเทพ
ระหว่างรอการสอบสวนโดยไม่ให้รับเงินเดือนนะคะ
และถ้าพบมูลความผิดจริงจะมีโทษสูงสุดถึงขั้นไล่ออกจากราชการ
ย้ำพี่โจ้ลงไปก็ย้ำว่ามันมีข่าวมานะระวังแล้วก็อย่างที่
บอกเราไม่ได้สงสารคนที่ทำขบวนการนะแต่เราสงสารครอบครัวเขาจริงๆแล้วเพราะมันจะมีผลกระทบต่อครอบครัวอะไรเยอะแยะเลย ผู้ว่ากทม.
ฝากไปเลยนะคะว่าให้ดูเอาไว้เป็นเคสตัวอย่างเลย
สำนักงานเขตอื่นในพื้นที่กรทม
กรทมเอาจริงนะในเรื่องการปราบรามทุจริต
ข้าราชการทุกคนต้องตระหนักเสมอว่า